มีโรคหัวใจใช้ได้แค่ห้องครึ่ง
แล้วเป็นโรคไตโรคตับปอดสารพัดเลย
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เชื่อในความรักบริสุทธิ์ไหมครับ
เกมต่อชีวิตในวันนี้ มีความรักของตาที่รักหลานสุดลมหายใจ
แม้ว่าหลานคนนี้จะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขก็ตาม
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ทุกวันนี้ผมก็มีห่วงอยู่หลายอย่างครับ
คนแรกที่ผมเป็นห่วงมากก็มีพ่อกับแม่ตอนนี้เขาก็แก่มากแล้ว
ห่วงว่าถ้าแกไม่สบายจะไม่มีปัญญาหาเงินไปรักษาแก
แล้วก็เป็นห่วงน้องอีกสองคนตอนนี้เขาลำบากมาก
รายได้ก็ไม่มีหนี้สินยาวเป็นหางว่าวเลย
แล้วคนที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็มีน้องไอ
พ่อแม่เขาทิ้งไปตั้งแต่น้องไอซ์เกิดมาได้เดือนกว่า
ผมก็ต้องรับเลี้ยงไว้ด้วยความสงสาร
ทุกวันนี้ก็เป็นห่วงเขาเพราะเขามีร่างกายผิดปกติ
ห่วงว่าจะไม่มีเงินมารักษาเขา
ก็มีวันนอนประมาณสักเที่ยงคืน
ก็ได้ยินเสียงคล้ายแมวมันกัดกัน
ผมก็เอาไฟฉายไปส่งดู

ทีนี้ผมก็เลยเลี้ยงมาตลอด
ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขามีความพิการติดตัวมาครับ
จนกระทั่งพาไปหาหมอแล้วรู้ว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อ
ทุกวันนี้ก็ผมต้องสวนฉี่
ถ้าว่าอั้นฉี่มากเข้าเนี่ย

เด็กเนี่ยหัวใจทำงานแค่ห้องครึ่ง
มีโรคไต ตับปอดอะไรพวกนี้ไม่สมบูรณ์

ดูแลเรื่องของกินบ้างอะไรบ้าง
บางทีนมขาดบ้างกับของ
กับข้าวอะไรไม่มีเราก็ดูมา
เวลาจะไปไหนก็ทิ้งเขาไว้ไม่ได้ต้องเอาไปด้วย

ไปทำงานก่อสร้างมือทำงานตาก็ต้องดู
แล้วก็มีผมคนเดียวที่ว่าสวนฉี่ให้เขา
คนอื่นอื่นก็สอนให้เขาเหมือนกันแต่เขาก็ทำไม่ได้
ผมก็เป็นกังวลมากอะครับ
เราก็ต้องดูแลเขา
แล้วมีอยู่วันหนึ่งพอเอาน้องไอซ์มาไว้บ้านพ่อบ้านแม่
ผมก็ไปหาปลาหาหลังบ้านพ่อเนี่ย
น้องไอซ์ก็มองไม่เห็นผมครับ
เขาก็เลยเดินเดินจากบ้านไปประมาณกิโลกว่า
น้องผมก็เลยไปตามตาน้อยไปตะเวนหากัน
มันก็เดินออกไปทางถนนใหญ่นู่นมีข้ามโคงข้ามคลองไป
สุดท้ายก็ไปเจออยู่ใกล้ฟาร์มหมูข้างคลอง
กลัวหมาจะกัดหลานก็รีบไปอุ้มหลานขึ้นรถก่อน
พอผมหาปลาเสร็จผมก็กลับมาบ้าน

ถ้าวันนั้นเขาเป็นอะไรไปนี่ผมก็เสียใจแล้วครับ

แต่ลุกอะไรเองก็ต้องช่วยประคอง

เมื่อก่อนเนี่ยตอนเขาไปขายของที่ตลาดก็ตกรถลงมา

ตอนนี้แกเดินก็ต้องก้มแล้วก็ปวด
ฉันตกรถมากระดูกหลังเนี่ยดาว
จะนอนง่ายไม่ได้หรอกทุกวันเนี่ย

แม่ก็หูไม่ดีลำบากเรื่องการสื่อสาร

ยานวดกันไปเถอะ เต้นเอามาเออต้องเดินมาบ้านแม่มาดูแลพ่อแม่ก่อน
น้องสาวคนเล็กที่อยู่บ้านใกล้กันชื่อกล้วย
ปกติผมจะเรียกมันน้อง
ไอ้น้องนี่มีหลานอยู่คนหนึ่งชื่อตาต้า
แต่ผมเรียกยากผมก็เลยเรียกเบา
กล้วยนี่เขาก็มีภาระเขาต้องดูแลหลานเขา

แม่น้องตาต้าก็ไปรับจ้าง

แล้วได้คนแก่สองคน
มันก็ต้องดูแลเอาเป็นอะไร
ได้ยี่สิบมั่งสามสิบบาทมั่ง

ตัวผมเองมีอาชีพค้าขายคือขายผักที่ตลาด
วันไหนขายของได้ก็จะซื้อไข่สี่ถุง

สมัยก่อนนี้การค้าขายมันก็ยังพออยู่ได้
พอช่วงโควิดเข้ามานี้บอกตรงเลยว่าแย่สุด
ตาน้อยเนี่ยตั้งแต่โควิดเกิดมาเนี่ย
ขายผักก็ไม่ดีเท่าที่ควร
เป็นหนี้เป็นสินเขาก็เยอะ

บอกพี่เพราะตอนนี้มันแย่กันทั้งหมดน่ะ

มันมาสภาพนี้มันก็ต้องสู้
ตอนนี้มันก็เข้าฤดูฝนแล้ว

รายได้ไม่มีครอบครัวก็ลำบาก
ก็ได้อาหารจากที่แม่ให้ไปบ้าง

แล้วบางทีมีปลาต้มเข็ม
ผมก็อุ่นกินยี่สิบกว่าวัน

ก็เป็นคล้ายมะม่วงหรือทุเรียนกวนแล้ว
ผมก็ฝันว่าอยากมีเงินสักก้อน
เอาไว้เป็นทุนขายของ
ขายลูกชิ้นทอด
แล้วก็ข้าวเหนียวไก่ย่าง
ผมอยากให้ลุงยอมแกไปค้าขาย
ผมไม่อยากให้แกไป รับจ้าง
ตอนนี้ก็แก่แล้วไปทำงานก่อสร้าง
เหมือนเมื่อก่อนรุ่นไม่ไหวแล้วแหละ
ถ้าได้ขายของก็จะได้มีเงินทุน

ผมก็จะได้ดูแลพ่อแม่ด้วย

เวลาน้องไอซ์ไม่สบายก็จะได้มีเงินรักษา
ถ้ามีเงินเยอะกว่านั้นก็จะได้ดูแล

ก็อยากจะมาช่วยสองคนนี้บ้าง
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของลุงพยอม
จากจังหวัดราชบุรีนะครับ
คุณพยอมสวัสดีสวัสดีทุกคนครับ
วันนี้มากันเหมือนครอบครัวใหญ่เหมือนกันนะ
ลุงพยอมน้องไอซ์ไม่ใช่
หลานแท้ของลุงยอม

อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ตอนต้นรายการ

ประมาณสักเดือนก็ยี่สิบวันประมาณนั้น

โอ้โหอย่าบอกใครนะเพราะคุณ
โอ้โหถ้าลงพูดคำนี้แล้วก็แสดงว่า

อย่างกับสมมุติว่าจะหุงข้าวกินเนี่ย

เขาถ่ายมั่งฉี่มั่งอะไรพวกนี้
ต้องดูแลคือทำความสะอาดเขาก่อน
จากที่ว่าหุงหาอะไรก็ต้องหยุดไปก่อน แล้วน้องไอซ์อะที่บอกว่าเขาถ่ายฉี่ไม่ป
เพราะว่าน้องไอซ์นะครับผิดปกติตั้งแต่เกิด
ผมก็ไม่ทราบอะครับตอนแรกอะนะ
ก็พอมาเลี้ยงได้สักหกเดือน
ก็ตัวร้อนไข้ขึ้น
ก็เอามาโรงพยาบาลหมอเขามาตรวจ
เขาบอกว่าติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ
เพราะว่าเด็กมันอั้นมันฉี่เองไม่ได้
คือมันล้นแล้วมันถึงจะฉี่ไหลออกมา

พอดีผม เป็นอสมมา
ก็เลยพอรู้เรื่องนี้บ้าง
ทางโรงพยาบาลแนะนำให้ไม่กี่ครั้ง

วดปุ๊บก็เขาก็จะบอก
ดี ปวดฉี่เราก็ต้องจัดการแล้ว
แล้วการฉี่ของน้องนี่นะครับคุณครับ
ต้องสิบนาทีขึ้นไป
เพราะว่านี่เขาจะใช้หยดเอา

ตอนนี้แล้วสายที่สวนน้องล่ะครับลุงครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนบ่อยไหมอะ
ก็ถ้าไปโรงพยาบาลใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
แต่มาอยู่กับเรานี่ก็ต้องใช้เป็นอาทิตย์

ก็ถ้าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง

เด็กคนนี้ผลพวงมาหลายอย่าง
มีโรคหัวใจใช้ได้แค่ห้องครึ่ง
แล้วเป็นโรคไตโรคตับปอดสารพัดเลย

หัวใจน้องอะครับเวลาที่น้องเป็นอะเห็นบอกว่า

ครับเขาเป็นอย่างนี้ผมก็ดูแลให้ให้มากขึ้น
ลุงพยอมน้องไอซ์มีเนื้องอกอยู่ที่ข้างหลังน้องด้วย

เลยส่งผลให้ซี่ขวาของน้องเนี่ยเป็นอำมพลึก
น้องไอซ์ลองเหยียดแขนให้ลุงดูหน่อยได้ไหมลูก

พอเหยียดเป็นอย่างนี้เลย control ไม่ได้เลย
แล้วอย่างนี้น้องใช้มือตักข้าวหยิบอะไรได้

เคยไปปรึกษาหมอผ่าตัดเขาบอกว่าตัดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พิการก็เสีย
ลุงเคยคิดว่าเขาเป็นภาระไหมครับ
ไม่เคยครับเพราะว่ารักครับ

ก็น้อยกว่าพ่อแม่ผมนิดนึง
ไอซ์ ไอซ์รักพ่อยอมไหมลูก?

รักมากโอ้ยมากเลย
เห็นบอกว่าน้องไอซ์ทำให้ลุงยอมมีกำลังใจ
ก็ตอนนั้นน้องเคยขายพวกผักเนี่ย
เขาก็เด็ดพริกเปล่าเอาเด็ดก็เอามาเด็ด

เราบอกอย่าร้องไอเนี่ยได้ค่านมนะ
เราก็ว่าอย่างนี้เขายิ้มปากแดงเลยจริง
ทำให้เรามีกำลังใจว่าเออช่วยกันสู้ต่อไป
ลุงน้อยจ๋ามีอาชีพขายผักเหรอครับ

ผมยังซื้อขนมซื้อนมซื้ออะไรมาฝากน้องไอซ์อยู่ประจำ
เพราะตอนนี้ไม่ไม่ได้เคยอะไรให้หลานเลย

ผมก็ช่วยพี่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยกันมาแล้ว

กอดซบนู่นนี่นั่นเขาก็เป็นอย่างนี้กับทุกคน

เออจะไปกอดไปห้อม

ไว้ดูแลก็มีตังค์รับจ้างมาได้

ไปเอื้อนมให้เขากินมั่งอย่างนี้
โถแม่คุณเห็นใจเลยอะ

เหรอ ได้แต่ก่อนเล่นยี่เกอยู่นี่ ใช่ เดี๋ยวนี้ก็เล่น
ตาตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่แล้ว แปดสิบกว่าแล้ว ไม่เป็นไรคนกันเอง
เอาเท่านั้นก็ได้อันนี้ก็ตะยมนะเก้าสิบกว่านะคุณผู้ชมนะ
ยาย ยายจ๋า ยาย พอกันเลย หลับได้หลับ

ไม่ค่อยได้ยินได้ยินมั้งไม่ได้ยินมั้ง
ยายหลิงอายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยยังสาวอยู่เลย

เห็นบอกว่ายายชอบทำกับข้าวให้ลูกหลานกินด้วยเหรอ

แล้วแต่ลูกได้กับข้าวอะไรมา
ได้ปลามาฉันก็แกง

นี่คือความน่ารักนะของคุณตาคุณยายนะครับ

ยายเป็นห่วงอะไรน้องไอซ์มากที่สุดครับ

สิ้นจากวินบุญชวดแล้วอะ
เขาโตขึ้นใครจะเป็นคนดูแลเขา

จ๋าวันนี้ที่มารายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับเป้าหมาย
ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
ลุงตั้งใจว่าจะนำเงินไปทำอะไรจ๊ะ

ขายได้ก็จะได้มาเนี่ยมาเป็นทุน ดูแลพ่อแม่
แล้วก็น้องไอซ์ แล้วก็เนี่ยตาน้อยกับน้องกล้วยเนี่ยครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับวันนี้
เกมต่อชีวิตมีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับ

ผมเชื่อว่าจะมีความสุขและมีรอยยิ้มเหมือนภาพนี้ตลอดไปครับ
ขอให้มีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปนะครับลุง

ดูเป็นอนุสรณ์ขอบคุณนะ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าน้องไอซ์จะเกิดมาบนความไม่สมบูรณ์
แต่ผมเชื่อว่าน้องไอซ์จะเติบโตได้อย่างสมบูรณ์
เพราะได้รับความรักและความอบอุ่นจากทุกคนในครอบครัว
แล้วช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของลุงพยอมจากจังหวัดราชบุรี
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตที่สูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

มีคำถามด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้นะครับลุงพยอมมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งอำเภอโพธาราม
เรื่องที่สองยายหลิง
เรื่องที่สามพระเอกรุ่นเก่า
เรื่องที่สี่สมาชิกในครอบครัว

อำเภอโพธารามนะครับ
จริงลุงยอมเป็นคนราชบุรี

แล้วก็มีคำขวัญด้วยนะครับ
ก็คือคนสวยโพธารามแล้วก็ค้างคาวที่ถ้ำเขาช่องพานมันมีเยอะจริงใช่ไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ค้างคาวที่เขาช่องพาน คือค้างคาวพันธุ์อะไร ตัวเลือกที่หนึ่งค้างคาวปากย่น ตัวเลือกที่สองค้างคาวแม่ไก่ มีสองพันด้วยกัน

ตายแล้วเราไม่น่าเล่นกับคนจริงเลย
ดูท่าทางลุงพยอมจะรู้จริง
เพราะเคยเห็นค้างคาวที่เขาช่องพรานมาแล้วด้วย
ข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับลุงพยอม

ตัวเลือกที่หนึ่งค้างคาวปากย่น
ผมอยู่ราชบุรีมาตั้งแต่เกิด
ผมเห็นค้างคาวปากย่นมาตั้งแต่เด็กครับ

ลุงยอมตอบมาแล้วนะครับว่าตัวเลือกที่หนึ่ง
ค้างคาวปากย่นซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ไม่ถูก

ถูก ถูก ถูก
ค้างคาวที่เขาช่องพานนะครับคือค้างคาวปากย่นครับคุณผู้ชม
เป็นค้างคาวกินแมลงอาศัยภายในถ้ำ
บางครั้งอยู่รวมกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่มาก
ตอนนี้ครอบครัวของลุงยอมนะครับจากจังหวัดราชบุรี

รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท เอาละลุงยอมยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชี

ครับ น้องกล้วยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องกล้วยมีเหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับก็คือเรื่อง ยายหลิง พระเอกรุ่นเก่าสมาชิกในครอบครัว น้องกล้วยแล้วกันครับ เอาสมาชิกใน
ในครอบครัวนะครับขอเชิญป้ากล้วยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ด้วยบ้านเรานี่ใกล้ชิดกับใครมากที่สุด
บ้านลุงน้อยจ้ะบ้านหลังอาติดกันเลย
เหรอคำถามของเราเกี่ยวกับสมาชิกในบ้านนี่แหละ จ้ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ครอบครัวเรามีอายุรวมกันทั้งหมด กี่ปี
ทุกคนนะที่มาตรงนี้นะตัวเลือกที่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบเจ็ดปี
ตัวเลือกที่สอง สามร้อยหกสิบสองปี
เอากระดานเขียน หน่อยไหม บวกก็ไม่เป็นลบก็ไม่เป็น

จริง คุณผู้ชมครับ
กล้วยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะบวกเลขได้
แต่ให้ป้ากล้วยบอกว่าคนนี้อายุเท่าไหร่
คนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก็จะรวมมาให้นะครับ
ว่าเป็นตัวนี้แล้วก็เป็นคำตอบของป้ากล้วยนะ
ขออนุญาตนะครับขอเชิญทีมงานออกมาเลยครับ

ป้ากล้วยจะเริ่มจากใครก่อนบอกชื่อแล้วก็บอกอายุครับ
พ่อยมอายุเก้าสิบเอ็ดจ้ะ
แม่ลิงอายุแปดสิบห้าจ้ะ
ลุงย่อมอายุหกสิบเจ็ดจ้ะ
ลุงน้อยอายุหกสิบเอ็ดจ้ะ

น้องไออายุหกอวบจ้ะ
บอกตัวเลขไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งหรือตัวเลือกที่สองเท่านั้นเองนะครับ

จะเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งหรือตัวเลือกที่สองครับ
ตัวเลือกที่ต้องสามร้อยหกสิบสองปีจ้ะ
ตัวเลือกที่สอง สามร้อยหกสิบสองปีครับ
ป้ากล้วยจำอายุคนในครอบครัวได้ ทั้งหมดตอนนี้ง่ายมากจ้ะ

ตัวเลือกที่สอง สามร้อยหกสิบสองปีซึ่งเป็นคำตอบที่

นะครับแม่หลิงแปดสิบห้านะครับ
ลุงยอมหกสิบเจ็ดนะครับ
ลุงน้อยหกสิบเอ็ดนะครับป้ากล้วย
และน้องไอซ์หกขวบครับ
เพราะฉะนั้นรวมกันได้ทั้งหมดก็คือสามร้อยหกสิบสองนะครับ
ตอนนี้นะครับครอบครัวของลุงยอมนะครับจากราชบุรีนะครับ
ตอบไปแล้วสองข้อถูกสองข้อเลยนะครับ
รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ป้ากล้วยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อ

ก็คือเรื่องยายหลิงกับพระเอกรุ่นเก่า

ขอเชิญยายหลิงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คงไม่มีใครเหมาะกับเรื่องยายหลิงเท่าตัวยายแล้วล่ะ
ยาย ได้ยินนะ ได้ยินนะครับ ได้ยินนะ
ปกติยายคุยกับใครบ่อยที่สุดในบ้าน

ปกติยายคุยกับใครบ่อยที่สุดครับในบ้าน

คุยเรื่องทำมาหากินจะกินอะไรกันวันนี้
ก็ข้าวแล้วแกจะกินอะไร

นอกจากจะคุยกับคุณตาแล้วเนี่ยนะครับคุณยายอะ

ไปหายายคุยกับยายลำบากไหม
ต้องบอกใบว่าอ้ามือเอา
เป็นเหมือนการใบ้คำเลยนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นโจทย์สำหรับข้อนี้มันจะพิเศษหน่อย
โจทย์กันก่อนดีกว่านะครับ
สำหรับเรื่องนี้คือ

ภายในเวลาสองนาที
ยายนึกเอาไว้ว่ายายรู้จักสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะ
นึกเอาไว้นะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยใบ้ให้
ก็จะเป็นการใบ้คำสัตว์ให้กับคุณยายหลิงเป็นคนตอบนะครับ
อะ ใครดีเอ่ย

ป้ากล้วยในฐานะที่อยู่กันมานานมาก
สื่อสารกันรู้เรื่องนะนะครับ
เดี๋ยวป้ากล้วยจะทำท่าทางสัตว์ต่างนะ
แล้วยายทายนะว่าตัวอะไรนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

อูดอูดอูดอูดอูดอูด

ดูครับ กบกบกบกบกบกบกบกบกบ

งงงงงงงงง

สี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
เดินช้าๆมันเดินช้ามาก

กล้วย
มีบางตัวเราก็ทำไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ

ไปนั่งประจำที่ไปรอลุ้นกัน

ลิงจ๋า เวลาหมดลงไปแล้ว
แต่เราบอกว่าต้องได้สัตว์ทั้งหมด
คำหรือสิบชนิดด้วยกันนะครับ

ยายหลิงทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ไหม
ได้ครับ

เพราะฉะนั้นยายเก่งมาก

ครอบครัวของลุงยอมนะครับ
จากราชบุรีตอบไปแล้วนะครับสามข้อ
ถูกทั้งหมดสามข้อตอนนี้ได้รับทุน

นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
ยังอยู่กับเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ

ครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไว้ในตอนนี้
เรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
จะได้รับเงินทุนสะสมเพิ่มอีกห้าพันบาท
ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของลุงยอมกันด้วยนะครับ

มาอีกหนึ่งอาชีพดีกว่า
ในครอบครัวเราในพี่น้องของเรา

มีคณะกวงตุ้งผักบุ้งกะลำ
ลุยไชเท้า พริกกะเพรา

ก่อนจะขายเราก็ต้อง

ครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตครับ
สำหรับเกมผักครับ ผมครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
สดนะจ๊ะผักสดจ้า

อุดหนุนจุนเจือกันได้นะครับ

กะเพราและก็พริกนะครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะให้ลุงน้อย

อย่างคณะเนี่ยครึ่งกิโล

พริกเด็ดเลยนะครับ
ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปจัดไว้ที่ร้านให้สวยงาม
แต่จัดผักครั้งนี้ต้องการผู้ช่วยไหมจ๊ะ

ช่วยกันในส่วนไหนตกลงกันเอาเลยนะ
และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับ

จัดร้านขายผักภายในเวลา

เริ่มครับ
ที่นี้ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับ
อย่าหงุด
นี้นะฮะบอกแล้วว่าสั่งร้านไม่เสร็จนะครับ
อย่าทำความเข้าใจ

โอ้โอ้

ทุนให้สะสมเพิ่มนะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาช่วยลุ้นกันแล้วครับว่า
ครอบครัวของลุงยอมนะครับจากจังหวัดราชบุรี
จะสามารถพิธิเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้าน

ว่าครอบครัวของลุงยอม
จะได้โบนัสสูงสุดหนึ่งล้านบาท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

ไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอชยามิตรชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตอนผมได้อายุห้าขวบแม่ก็เอาผมกับน้องมาให้ตายายเลี้ยงครับ
ยายก็เกิดมาป่วยพอที่ยายเสียไปตาก็มีภาระมีหนี้อยู่สองแสนที่กู้เข้ามารักษายาย
ตาทำงานคนเดียวกลัวเขาเป็นอะไรไปกลัวตาไปเหมือนยาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย